ที่อ่างทองเนี่ยมีวัยรุ่นถูกคู่อริไล่ยิงกลางสี่แยกไฟแดงนะครับ
ทุกผู้ชมครับแต่ว่าไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจได้ตัวแล้วก็รู้ตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ มีรถของผู้เสียหายกับรถของผู้ก่อเหตุ
แล้วมีปืนออกมาอย่างนี้ โชคดีที่ไม่มีใครเจ็บ
เหตุการณ์นี้นะครับภาพจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
สี่แยกวัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองทุ่มกว่า
ของคืนวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับรถกระบะสองคันไล่ประกบกันมา
จนถึงกลางสี่แยก แล้วคันหนึ่งก็ยื่นมือที่ถือปืนออกมา
แล้วก็กระหน่ำยิงไปใส่อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งก็ขับหลบหนีไปนะครับ
คันสีดำนี่เป็นคันที่ถูกยิงนะครับ ส่วนอีกคันนึงเนี่ย
ก็แยกไปอีกทางนึงนะครับคันสีดำเนี่ยถูกยิงแล้วก็ขับออกไป
ก็ไปนู่นเลยครับไปสพเมืองอ่างทองเลย ไปแจ้งความทันทีนะครับ
เพราะว่าถูกยิงมานะครับในคลิปจะเห็นว่าหลังเกิดเหตุ
มีชาวบ้านแถวนั้นวิ่งเข้ามาดูนะครับ
นี่ฮะหลังจากที่เห็นว่าต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันไปแล้ว
ชาวบ้านก็มาดูร่องรอยกันนะครับพวกกระสงกระสุนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตรงนี้นะฮะ เสียงดังลั่นไปหมดนะครับ
ตอนนั้นชาวบ้านบอกตอนที่กระหน่ำยิงใส่กัน
คนขับรถกระบะสีดำชื่อนายนรเบศพลเรือน
ชื่อเล่นชื่อบอลอายุยี่สิบห้าปีคนนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เขาบอกว่าเขาถูก คู่อริเก่าชื่อในปามใช้ปืนไล่ยิงถล่มหลายนัด
กระสุนเนี่ยเข้าด้านข้างรถเข้าเหนือซุ้มล้อด้วย
เป็นซุ้มล้อด้านหลังคนขับมีรอยกระสุนอยู่สองรู
โชคดีที่ตัวเขาไม่โดนนะฮะโชคดีที่เขาไม่บาดเจ็บ
นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้เข้าสองนัดนะฮะ
มีด้านข้างอีกนะครับ นายนรุเบศบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับรถไปรับเพื่อนระหว่างทางเนี่ยไปเจอในปาม
ในปามนี่เคยมีเรื่องชกต่อยกันมาก่อนที่สี่แยกไฟแดงเรือนจำอ่างทอง
ตั้งแต่หกกุมภาพันธ์ จากนั้นเขาเห็นรถกระบะอีซูซุ
ของในปามไล่ขับตามประกบมาแล้วพอมาถึงตรงจุดนี้
ที่สี่แยกไฟแดงสี่แยกวัดต้นสน เหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปนะครับ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับเจอกระสุนปืนไม่ทราบชนิดตกอยู่หนึ่งหัว
ปลอกกระสุนตกอยู่ในที่เกิดเหตุหกปลอกด้วยกัน
เพราะว่าหลังจากถูกไล่ยิงเนี่ยเขาไปแจ้งความทันที
ตำรวจก็มาตรวจสอบนะครับ ส่วนเช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้ ชุดสืบสวน สพเมืองจังหวัดอ่างทอง
ตามไปติดตามไปจับกลุ่มตัวในปามได้ เพราะว่าคนที่ถูกไล่ยิงเขาบอกเขาจำได้ ค่ะ
ว่าคือในปามในปามเสื้อดำเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นายดิตทพงศ์จิตวิปูล หรือว่าในปามอายุสิบเก้าปี
นี่ สุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวสารภาพนะครับบอกว่าลงมือจริง
ปามบอกว่าก่อนเกิดเหตุ ตัวเขากับนายพลวัฒน์จิตวิปูล
ชื่อเล่นชื่อป๊อปที่เป็นพี่ชายพี่ชายอายุยี่สิบสอง
ขับรถกระบะไปเจอรถกระบะของในบอลเป็นการเจอกันโดยบังเอิญ
แล้วจำได้ว่านี่คือคู่อริเก่าเคยก่อเหตุไล่แทงไล่ยิงกันมาแล้ว
เมื่อกลางดึกหกกุมภาพันธ์ก็ตรงกับที่ในบอลบอกนะฮะ
เขาก็ยังแค้นอยู่ก็เลยขับรถไล่กวดไล่กวดไปนะครับ
ตั้งแต่ตำบลย่านซื่อจนมาถึงแยกวัดต้นสน
จากนั้นในป๊อปพี่ชายเขาเป็นคนชักปืนเนี่ย
หน่ำยิงใส่รถของในบอล ยิงไปหกนัด
แล้วในปามที่เป็นคนขับก็ขับรถหนีไปหนีไปที่บ้าน
ส่วนในป๊อปเนี่ยหนีไปอีกนะครับจนกระทั่งเช้าวันนี้นะครับ
ตำรวจไปจับกลุ่มตัวในปามได้ที่บ้านนะครับ
พร้อมทั้งรถที่ใช้ในคืนวันเกิดเหตุที่ขับไปแล้วก็เสื้อผ้าที่ใส่ด้วย
ขี่ผ่านครับ ขี่ผ่านแล้วใช้ปืนใครคนยิง พี่ครับ ยิงยิงไปกี่นัด
ใช่เหรอ
เจอกันยังไงหรือเราดักรอไว้ ไม่ได้ดักครับ เจอโดยบังเอิญ
ครับ ปืนใคร ของใครเป็นปืนใคร ปืนพี่ครับ
เป็นพี่ปืนมีทะเบียนไหม ไม่รู้ครับ จำได้ครับ แล้วเรามั่นใจได้ไงว่าเป็นเขา อืม
จำได้ว่าเขาฟันหรือเขาอยู่อยู่ในเหตุการณ์ จำได้ว่ารถมันครับ
อืม อืม เครียดไหมตอนนี้ นิดหน่อยครับ วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ทุกผู้ชมครับคือภาพจากกล้องวงจรปิดตรงเนี้ยฮะ
นี่เป็นช่วงกลางวันนะครับ คืนที่เกิดเหตุเนี่ยที่สี่แยกวัดต้นสนตรงนี้เนี่ย
มันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับของเทศบาลบางแก้วคือตัวนึงเนี่ยเสีย
อีกตัวหนึ่งใช้งานได้ แต่มุมกล้องเนี่ย
เอาละมันเห็นเหตุการณ์แต่ว่าเสียงมันไม่ได้ยินนะฮะ ทีมข่าวของเรา
ได้รับจะรับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้นะครับ บอกว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่มุมหนึ่ง
เป็นของชาวบ้านในพื้นที่ เราก็ไปได้มานะฮะ
ซึ่งกล้องมุมนี้เนี่ยมันไม่เห็นเหตุการณ์นะครับ มันจะเห็นจังหวะที่รถกระบะเนี่ย
คันที่ถูกไล่ยิงเนี่ยขับผ่านไป ขับผ่านไปนิดเดียว
แต่แม้มันจะเห็นภาพไม่ชัดแต่เสียงมันโอ้โห ค่ะ
ได้ยินเสียงปืนเนี่ยสักห้านัดได้
นี่ฮะ ชาวบ้านก็ตกใจกันหมด ครับ ค่ะโอ้โหเขาหันไปมองกันนะเนอะ
คือในปามคนที่ขับรถกระบะไล่ตามเขา
แล้วพี่ชายที่ในป๊อปยิงเนี่ยค่ะ
เนี่ยเขาก็ตกใจกันนะคะ
แต่เสียงปืนที่เราลองถ้าฟังจากคลิปนี้นะ น่าจะสักห้านัดนะฮะแต่ไม่เป็นไรเราก็ กี่นัดก็
ก็ไปไล่ยิงเขาอะ ดีก็ไม่เป็นอะไรขึ้นมานะครับชาวบ้านตรงสี่แยกวัดต้นสนบอกว่าเมื่อคืนนี้พวกเขากำลังนั่งอยู่ที่หน้าบ้านตามปกตินะครับ สองทุ่มสิบเก้านาที นี่ฮะ รถกระบะขับ ใช่ค่ะ
ไล่จี้ท้ายกันมาสองคันนะครับ ทีแรกยังเอ๊ะทำไมมันไล่อะไรกันขนาดนี้จนไปถึงกลางสี่แยกเนี่ย ก็เป็นเหตุการณ์อย่างนั้นแหละคือกระนำ
ยิงกันใส่กันเลยนะฮะแล้วอีกคันหนึ่งก็หนีไปอีกคันหนึ่งก็แยกไปอีกทาง
ยิงรัวแล้วดังมากประมาณหลายนัดนะคะ แบบรัว
แต่เห็นเขาบอกว่าหกนัดแล้วก็รถพลิกอัพคัน
ตกใจค่ะอยู่กันเยอะมากแล้วก็แบบหันไปมองก็นึกว่าฝั่งตรงข้ามยิงขึ้นฟ้าหรืออะไรแต่ปกติเขาก็ไม่เคยยิงนะ
แต่ก็อ้าวพอเสียงมันใกล้เขาหาเราก็เลยหันไปมองกันเต็มเลยเขาปิดกระจกหมดเลยก็เลยไม่เห็น
แต่เห็นน้องอีกคนบอกว่าคันที่ยิงเปิดกระจกมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เอาลำกล้องอะ โผล่ออกมาจากกระจกแล้วก็ยิงรถปิกอัพคันที่ว่าหนี คันนั้นนะคะ
เราได้คุยกับเจ้าของรถกระบะคันที่ไปไล่ยิงเขานะครับชื่อนายประสิทธิ์จิตวิปูลอายุห้าสิบแปดปี เป็นพ่อนะ

พ่อบอกว่าเมื่อคืนนี้ปามลูกชายเนี่ยมายืมรถจะไปข้างนอก แล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะลูกชายไม่ได้เล่าตอนที่กลับมาที่บ้าน
จนกระทั่งเช้าตำรวจมาที่บ้านบอกว่าลูกชายคนเล็กของเขาในปาล์มเนี่ยขับรถไปไล่ยิงคน ก็ตกใจมาก โดยเฉพาะเอ้าลูกมีปืนได้ยังไงนะฮะแต่ในปาล์มบอกพี่ชายชื่อป๊อปเป็นคนยิง นะครับ ค่ะ
พอทราบเรื่องว่าปาล์มลูกชายไล่ยิงคนก็รู้ทันทีว่า จะต้องเป็นในบอลแน่ๆสำหรับคนที่ลูกไปไล่ยิงเพราะ ลูกชายมีเรื่องกับบอลคนเดียวเป็นความคับแค้นใจตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
พ่อของในปามผู้ต้องหานะฮะ ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยอันนี้คือบอลนะครับคนเสื้อดำที่ถูกไล่ยิง
พ่อของเขาเนี่ยบอกว่าพ่อในปาล์มนะบอกว่าในบอลเนี่ยเคยยกพวกมารุมทำร้ายลูกชายเขาใช้มีดฟันลูกชายเขาจนเป็นแผลที่หน้าผากที่หางคิ้วด้วย ที่นิ้วกลางฝั่งซ้ายด้วยคดีนั้นตำรวจยังไม่ได้จับผู้ต้องหามาดำเนินคดีเลย ลูกชายก็เลยยังแค้นอยู่ พอไปเจอกันเนี่ยก็เลยใช้วิธีล้างแค้นกอืมันเองแบบนี้
เดี๋ยวตอนนี้
เขาไปโรงพักกันนะ โทรคุยกับแม่เขา ว่าเขาว่าไงเขาบอกไอ้ป้ามันรับ มันรับว่าเป็นคนทำเองรู้มานานแล้วเขาเคยมีมี
ร้อน ต่างคนต่างไม่ยอมประมาณนั้น
เหลืออีกคนนึงนะครับก็คือในป๊อปพี่ชายของในปาม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องไล่ตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับตอนนี้ออกหมายจับแล้ว
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า ส่วนตัวในปาล์มเนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อหานะครับ